ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยครับ

เขาเรียนอยู่ปีสองมหาวิทยาลัยหอการค้าที่กรุงเทพ
บ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่บุรีรำ นะแล้ว ค่ะ
เป็นนักเต้นด้วยนะไปประกวดเต้นระดับโลกเลยนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมากลับไปที่บ้านนะครับ
แล้วก็ไปดื่มกินกับเพื่อนรุ่นพี่ที่ร้านตรงเนี้ย เพื่อนก็ไปเข้าห้องน้ำ ค่ะ
กลับมาเอาแบงค์เนี่ยฮะถูกวัยรุ่นแถวนั้นที่มานั่งดื่มอยู่ในร้านอะ
เก้าอี้แบบฟาดหัวขวดฟาด ต่อยทั้งไฟเก้าอี้ฟาดขวดฟาด
พยายามตะโกนห้ามกันไอ้พวกนี้ก็ไม่ยอม ทำแบงค์จนหนำใจแล้วก็
หลบหนีไปค่ะแล้วดูสภาพของแบงค์นะฮะท่านผู้ชมครับ คือโอ้โห
สภาพนี้หนักมากเดี๋ยวดูอาการบาดเจ็บของแบงค์หน่อยนะครับ
อาการตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะฮะร่องรอยการบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งบาดแผลเนี่ยแม่บอกนี่ฮะ ทั้งศีรษะทั้งตานะครับ
จมูกปากเนี่ยฮะสมองนี่ต้องรอตรวจสอบ รอเอ็กซเรย์อะไรอีกนะครับ
น่าเป็นห่วงมาก มีภาพของแบงค์ตอนปกติไหมฮะ
ภาพของแบงค์ตอนที่ประกวดเต้นนะเป็นนักเต้นนะครับ
คือเขาเป็นนุ่มหน้าตาดีนะเดี๋ยวถ้ามีภาพนิ่งเอาภาพนิ่งมาให้ดูก็ได้นะครับ
จะได้เห็นแบงค์ชัดนี่เป็นภาพตอนไปเต้นนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
อายุเพิ่งยี่สิบสามปีนะครับ คืนวันเกิดเหตุคือยี่สิบสามธันวาคมนะครับ
ไปทานอาหารที่ร้านอาหารชื่อร้านสบายในอำเภอระหารทรายที่บุรีลำ
ก็ไปกับญาตินะครับเที่ยงคืนนะตอนนั้นเนี่ยแบงค์ก็เหมือนกับร้านปิดแล้วล่ะ
กำลังนั่งรอเพื่อนจะกลับเพื่อนไปเข้าห้องน้ำนะครับ
แล้วอยู่มีผู้ชายสามคนที่เป็นลูกค้าในร้านนั่งอยู่เหมือนกันนี่แหละ
เดินมาที่โต๊ะ พนักงานเสิร์ฟบอกนะ บอกว่าเขาเห็นเลยเดินไปหาแบงค์แล้วบอกขอเหล้าดื่มหน่อย ค่ะ อืม
ก็บอกแบบเป็นมิตรนะบอกจะเอาผสมหรือเพียวครับ
วัยรุ่นพวกนี้มันก็บอกว่าเอาเพียวแบงค์ก็ชวนคุยถามต่อว่าเออเด็กบ้านไหนล่ะ
ทันใดนั้นฮะไอ้สองในสามเนี่ยมันอ้อมไปด้านหลังแบงค์นะครับ
แล้วบอกว่าอยากรู้ใช่ไหม ว่ากูเด็กบ้านไหน บ้านสันติศุกร์
แล้วก็เอาขวดฟาดฮะแล้วก็เนี่ยครับรุมทำร้ายกันแบบนี้ครับ
แบงค์เนี่ยโอ้โหสุดนะฮะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับบาดเจ็บหนักเลยนะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนสพลหารทรายบอกว่า ตอนนี้ออกหมายเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ออกหมายเรียกสามคนเป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอละหารทราย
อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีถ้ายังไม่มาพบพนักงานสอบสวนก็ต้องออกหมายจับ
แล้วตามประวัติเนี่ยสองในสามเนี่ยนะฮะพบว่าเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาไม่นานนะครับ
อาการของนายนพรัชหรือว่าแบงค์ตอนนี้ก็สามารถพูดคุยสื่อสารได้ ทานอาหารได้
แต่มีอาการปวดศีรษะเพราะว่าถูกขวดกับเก้าอี้เนี่ยฟาดเข้าไปหลายครั้งจนกระโหลกร้าว
ต้องรอสแกนสมองรอตรวจสอบอาการตรงนี้ด้วยยังอยู่โรงพยาบาลบุรีรำ
คุณแม่ของแบงค์บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกชายมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังดูเบลออยู่นะครับ
ตอนนี้ยังมีอนาคตนะเรียนอยู่ปีสองเป็นนักเต้นหาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับ
ไม่รู้ว่าถ้าหายออกมาแล้วเนี่ยจะยังสามารถกลับมาเต้นนะกลับมาทำในสิ่งที่เขารักได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เขาน่าจะหมั่นไส้หรือไม่ก็เห็นคนต่างถิ่นมาอะไรเงี้ยค่ะ
เพิ่งมาถึงอะค่ะจะไปมีเรื่องกับใครเพิ่งมาถึงวันวันที่มีเรื่องอะค่ะ กลัวเขาจะไม่ได้กลับไปเต้นอีก อืม เพราะเขารักงานนี้มากค่ะ ตอนนี้อยากอยากฝากให้ทางตำรวจดำเนินการยังไงบ้าง เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะอยากให้เขาแบบ โดนเหมือนที่ลุงโดนบ้างอะไรเงี้ย